เมื่อกี้โปรยไว้ซะแบบว่าจึ้งมาก

ฉันให้ฉันให้เพื่อนฉันกับน้องฉันดูรายการฉันผิดเหรอ

หรือเรื่องผลประโยชน์ไหมอืม
นางเอกโลกสวยกับดาราสายฮานางหนึ่งเคยรักกันมาก
เรื่องของเรื่องเพื่อนซีคู่นี้เคยช่วยเหลือกันทุกอย่างนะ
เอกโลกสวยเคยชวนเพื่อนมาทำรายการร่วมกัน
ลงคลิปเรียกกระแสเรียกยอดช่วยเหลือกันอย่างจริงใจ
วันหนึ่งดาราสายฮาใช้เครดิตตัวเองไปติดต่อ
พานางเอกไปแนะนำทำธุรกิจกับเจ้าของโรงงานผลิตแห่งหนึ่ง
นางเอกก็เอออไปทำได้แค่ไม่กี่เดือน
สุดท้ายพอเก่งเป็นครูนะ
ก็รักจำขบวนการ มันไม่ได้รักจำหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันใหม่เนาะ
หลังจากกระบวนการได้มาไม่เท่าไหร่นางเอกก็เทโรงงานนะครับ
เพื่อจะมาทำเองนั่นแหละเอาง่ายเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็เนี่ย พร้อมกับหอบเงินหลักสิบล้านออกมาผลิตขายของเอง
ดาราสายฮาก็เกิดความไม่พอใจเหมือนอุตส่าห์ดิวให้แต่สุดท้ายมึงทำกูเสียหน้า
แต่นางเอกได้หาแคร์ไม่เป็นเพื่อนกูต้องเข้าใจกูอยากได้เงินอย่างเดียว
นางเอกตอบกับเพื่อนสาหามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ออกมาทำเอง
เงินเยอะกว่าใครจะเสียเครดิตเสียหน้าก็ไม่สน
สุดท้ายความผิดใจก็แตกหักดาราสายฮาไม่พอใจที่โดนหักหน้า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร
อย่าปล่อยให้อำนาจเงินมาทำให้เพื่อนต้องขาดกัน
เดี๋ยวรอให้นางออกมาพูดรู้สึกสักอีกแป๊บนึงนางคงจะออกมาพูด
คุณแม่คู่นี้เหรอไม่รู้
คุณแม่เอาอีกแล้วการแสดงมาอีกแล้วหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวฉันดูโทรศัพท์ก่อนอ่านข่าวลูก
หนูแอปเนาะหนูหนูตอนแหละเนาะหนูรู้มาตั้งนานแล้ว

หนูหาคำตอบมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
คือเรื่องอย่างนี้ เออ อ่ามา เออ
เมื่อก่อนเนี้ยไอ้อ้น

ฉันก็ถามไอ้นุ้ยมีอะไรเกิดขึ้นไอ้นุ้ยมันก็บอกมันหมดสัญญากับไอ้อ้น
เขาบอกพี่หนูก็ไม่ได้ต่อสัญญามันเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทำให้ไม่อ้วนอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าเพราะว่าหนูอยากจะมาทำวิตามินของตัวเองพวกกัมมี่กัมมี่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
นึกออกป่ะมาทำกับเพื่อนหนูอีกอันนึงหนูก็เลยไม่ได้ต่อสัญญา
แต่คือไอ้ไอ้ผลิตภัณฑ์เนี้ยไอ้อ้นมีอ้นกับเอกกี้นะ
เขาก็ร่วมอ้นเอกกี้คุณไอ้นุ้ยอะไรเขาร่วมทำกันมา
แต่เมื่อประมาณสัก สิงหาคม ปีที่แล้ว เหมือนกับสัญญาจะหมดสิงหาคมปีที่แล้ว
ปรากฏคุณไอ้นุ้ยเขาบอกว่าเอาละเดือนหนูขอยกเลิกสัญญานะ
คือแบบประมาณไม่ให้ยกเลิกคือมันหมดสัญญา หนูขอไม่ต่อสัญญา หมดสัญญาพอดี
นางก็ว่าอย่างนั้นไม่ต่อสัญญาหนูว่าอยากจะไปขายไอ้พวกสมุนไพร
กัมมี่ไม่ได้เกี่ยวกับลดความอ้วนเพราะที่ผ่านมามันเกี่ยวกับลดความอ้วน
ก็เลยรู้สึกว่าอะงอนกันนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน
ก็คือเอาง่ายว่าไม่ได้ต่อสัญญากันเดี๋ยวก็ต้องรอให้พวกนางอะ
ออกมาพูดว่าเอายังไงกันปรากฏเมื่อก่อนนางก็เคยทำรายการ
ตรงต่อรายการเราเนี่ยแหละข่าวแห่งโค้งใช่ป่ะใช่เนอะ
แล้วก็แบบเราก็ไม่เห็นกันเมื่อก่อนคู่นี้นางจะเต้นติ๊กตรงติ๊กต๊อกด้วยกันเยอะ
มีคำถามเยอะเหลือเกินว่าสรุปแล้วนางเสียกันเรื่องอะไร
คือในจริงแล้วก็น่าจะงอนงอนกันคุณไอ้อ้วนก็ประมาณว่า
เอ้าอีนี่อยู่ดีมึงมาทิ้งกูทำไม เออ น้อยใจ
เป็นเพื่อนกันทำไมอยู่ดีมึงมาทิ้งกูทำไมไอ้นี่ก็แบบว่าอยากจะแบบว่า
แต่สัญญาไอ้นุ้ยบอกพี่หนูไม่ได้แบบว่าเกี่ยวกับ หุ่น
เกี่ยวกับแบบว่าพวกกินแล้วไม่อ้วนกินแล้วแบบคนละแบบกันอันนี้มันเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน
เออไม่เอาก็คือเสียกันแล้วแตกกันแล้ว
อย่าไปเสียฉันว่ามันงอนกันเพราะไอ้คู่เนี้ยมันแบบว่าเหมือนแบบว่า
เคยรู้สึกไหมเหมือนเมื่อก่อนนุ้ยอะไอ้อ้น
ทำรายการก็ต้องคู่ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยเปิดรายการทีวี
ก็ต้องคิดถึงไอ้อ้น ถูก คือเหมือนไปไหนมาไหนแบบอยู่ด้วยกันตลอด
เมื่อก่อนมันทำรายการไอ้นุ้ยเป็นเจ้าของรายการทีวีก็ต่อไอ้อ้น
วันหนึ่งไอ้อ้นก็ต้องคิดถึงไอ้นุ้ยจนวันหนึ่ง
มันรีมงกันเองงอนกันเองก็เดี๋ยวรอจับมันมาคุยกันนั่นแหละ
เดี๋ยวหนุ่มกัญชัยเขาทำได้ เออจริง อูแต่ unfollow ไปนานอยู่นะ
นานแล้วก็ถ้าฉันบอกตั้งแต่สิงหากัญญาตั้งแต่ปีที่แล้วไง
เรื่องนี้ก็คือคาราคาซังกันมาอยู่ใช่ไหมคุณแม่เนี่ย
มันก็รอดูว่าคือต่างคนก็ไม่มีใครพูด
อ้นมันก็ไม่พูดนึกออกปะล่ะ วันนี้ข่าวเพิ่งออกมา
ไม่รู้นึกออกป่ะแต่รู้ว่าเป็นในฐานะที่คุณแม่รู้จักทั้งสองฝ่าย
คุณแม่คิดว่าสมานแผลได้ไหมครั้งนี้ ฉันว่ามันงอนกันอะเพื่อนสนิทกันอะ
เพื่อนรักกันนึกออกป่ะยิ่งรักมากยิ่งงอนมาก

เนี่ยตอแหลไม่เนียนนะแองจี้

หนูนี่ตอนหลบตอนแหล

หนูไงต้องมีแผน A แผน B แผน C

หนูอินเสิร์ตภาพขนาดนี้หนูไม่ได้เตรียมตัวเลย

หนูนี่ตอนเหรอจริง เอาไปก่อนเดี๋ยวไป

สด ใหม่ ให้เยอะ